สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะฮะ ใช่ครับ
อีกไม่กี่วันมันก็จะแกะกล่องของขวัญกันแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือว่าของ ขวัญวันปีใหม่ตื่นเต้นตื่นเต้น อืมอืม
ใครไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเตรียมจะไปปาร์ตี้อย่างไรกันบ้าง
ไลน์มาคุยกันนะคะ ใช่ครับ
เรื่องของคริสต์มัสก็ว่ากันไปจริงก็ไม่ได้เบื่อแล้วล่ะ
ยังไงล่ะคริสต์มัสเจอทุกปีเบื่อแล้วคริสต์มัสอยากจะคริสยู

ไม่ได้เตรียมครับ เออ
จะคริสต์มาสจะคิสยูจะคิสมีก็ว่ากันไป
แต่คิดแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งไลน์มาคุยกันหน่อยนะคะ
ว่ามีอะไรให้เราได้คิดถึงมีอะไรให้เราได้เล่าสู่กันฟังบ้างซึ่ง
เรื่องแรกอยากจะคุยก็เป็นเรื่องประเด็นใหญ่ที่ตามกันมายาวนาน
คือถ้ามีการจัดอันดับข่าวประจำปี
ผมว่าข่าวนี้แหละหลายคนติดตามมากที่สุดจริงนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
ซึ่งวันนี้เรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้มาฝากครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ติดตามแล้วล่ะในช่วงนี้นะ
มันก็จะเริ่มสั่งซากันไปแต่ว่าก็มีความคืบหน้าล่าสุดมานะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ฮะทางศาลที่จังหวัดนทบุรีนะครับ
ได้นัดตรวจพยานในคดีคุณแตงโมนิดาที่เสียชีวิต
จากการตกเรือสปีดโบ๊ทนะครับก็นัดหมายจำเลยทั้งหกคนนะครับ
ก็มากันครบฮะทั้งคุณปอตนุพัฒน์เลอร์ทวีวิทย์คุณโรเบิร์ตภัยบูลตรีกาญจนานันท์
คุณกระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็มีคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
แล้วก็คุณจ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรรวมไปถึงกุญซือ
คนนี้ฮะก็คือว่าชื่อคุณเอ็มหรือว่าพีมธรรมธีรศรี
ก็ทั้งหมดนะฮะได้เข้ายื่นในเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ทั้งหกคนก็ทยอยมาที่ศาลตามเวลานัดหมายก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ประการใดนะครับ
มีเพียงทนายของคุณกติกนะครับที่ให้ข้อมูลว่าได้เดินทางมาตรวจสอบพยานที่ทางอัยการจังหวัดนนทบุรี
ยื่นมาทั้งหมดสองร้อยหกอันดับนู่นน่ะ ซึ่งเอกสารที่อัยการส่งมามีจำนวนมากฮะ
เลยต้องใช้เวลาในการตรวจสอบถึงช่วงเย็น ส่วนของแซนนะฮะก็มีการเรียกพยานจำนวนเจ็ดปากนะ ค่ะ
ส่วนของคุณกติกเนี่ยเรียกพยานทั้งหมดสามปากแล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยยังไม่ได้บอกนะครับ
เพราะว่ามันอยู่ในสำนวนแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของศาลนั่นเองครับ

คุณแม่นะครับแม่จิ๋มพนิดาศิระยุทธโยธินนะครับ
คุณแม่ก็เดินทางมานี่มาแล้วคุณแม่นักข่าวเรียกเลยคุณแม่คุณแม่
คุณแม่นะฮะเดินทางมาที่ศาลพร้อมกับทนายความนะครับมาร่วมตรวจพยานด้วย
แล้วก็ทางคุณแม่เนี่ยถึงแม้ว่าจะถอนตัวจากการเป็นโจทย์ร่วมแล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพบพยานหลักฐานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์เนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีการพิจารณาฟ้องเพิ่มอันนี้ก็เป็นไปได้
ถามแม่หน่อยแม่สรุปแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันก็มากมายหลายเดือนหลายเวลา

อัยการดาวครับนางสาวสุภาพรนิปวิทย์นะครับเอาขออภัยนิปวนิชนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นอัยการจังหวัดนนทบุรีเขาก็บอกอย่างนี้ครับว่าแม้ว่าคุณแม่จิ๋มเนี่ยซึ่งเป็นบรรดาของผู้เสียชีวิตจะไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมแต่ก็เป็นส่วนของทางแพ่งเท่านั้นนะแต่ในส่วนของคดีอาญาทางอัยการ
โจทยื่นฟ้องก็ยังดำเนินคดีต่อไปเพื่อที่จะเดินหน้าเอาผิดจำเลยทั้งหกคนต่อไปแล้วก็มั่นใจนะฮะในเรื่องของพยานหลักฐานที่มีอยู่
ทั้งนี้ครับศาลได้นัดสืบพยานนัดแรกวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปีหน้านั่นแหละ
และจะสืบพยานจำนวนสี่สิบแปดนัด

คงใช้เวลากันเป็นปีอะค่ะ
ครับก็จะยาวไปจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดข้ามปีอีกปีนึงเลยอะ
โอ้โหมีข่าวดังข้ามเวลานี่ข่าวดังข้ามปี

นะคะก็ติดตามกันต่อไปเพราะเราก็อยากรู้ความจริงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมจริง

ส่วนใครที่เคยขับรถไปแถวแยกวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครช่วยดูข่าวนี้หน่อยแล้วเคยไหมคะที่จะเจอผู้ชายคนนี้
คือชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ

พอขอดูบัตรประชาชนว่าคุณบัตรประชาชนและบัตรประจำตัวว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

มีท่าทางแปลกแบบนี้ไปดูคลิปกันค่ะ

ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดอะไรยังไง
คลิปที่เราเห็นเนี่ยที่เห็นเป็นผู้ชายใส่แมส

แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยก็คือเขาขับรถมา
เขาก็ถูกผู้ชายคนนี้แหละโบกเรียก

เนี่ยพกอะไรมาขอตรวจรถหน่อย

ไปจับใครไปจี้ใครมาไหมคือพยายามหาหาเรื่อง

เคยไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย

เพราะว่าหันหลังมาปุ๊บสันหลังหวะเลยอะคุณ โอ้ตาย

แต่ว่างานนี้ค่ะผู้ชายคนนี้งงสิ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไร
แต่เจอชายคนนี้มาถามแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกเอกใจแล้วไม่น่าจะใช่ตำรวจจริง
เลยขอดูบัตรประจำตัวตำรวจหน่อยนะ
อ่าเขาก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ชอบมาพากลแล้ว
ยกมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้นะ
ผู้ชายคนนี้ยังไม่ลดราวาสอกนะ
ชายคนนี้เขายังบอกอีกว่าในรถนี่มียาเสพติดหรือเปล่า

เจ้าของรถยิ่งงงไปใหญ่เลยอะ
คือเหมือนกับว่าเอ๊ะพยายามหาเรื่องไหม
คือกุเรื่องขึ้นมาว่าให้เรามีคดีต่างนานา
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
บริเวณแยกวงสว่างกรุงเทพค่ะ
เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพที่ปลอมตัวมาเป็นตำรวจ

ใช่ค่ะเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ลักษณะการโบกตรวจแล้วมันไม่น่าจะใช่
เพราะว่าดูเครื่องแต่งกายแล้วก็ไม่ใช่เครื่องแต่งกายตำรวจด้วย
ก็เลยอยากจะฝากตำรวจในท้องที่นะคะน่าจะเป็นประชาชื่นหรือบางซื่อแหละ
ตรวจสอบหน่อยเพราะถ้าหากปล่อยให้มีมิจฉาชีพมาเหิมเกลิมทำแบบนี้
น่าจะเป็นอันตรายต่อคนที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะผู้หญิง
แล้วในเวลากลางคืนด้วยโอ้โหนะคะ
แต่อย่างนี้เรื่องการเข้าจับกลุ่มหรือว่าตรวจค้นคุณตำรวจเขาจะมียุทธวิธีของเขา
ใช่ค่ะ คืออย่างแรกเขาก็จะต้องแสดงตัวก่อน
ว่าเขาน่ะคือเจ้าหน้าที่จริง อย่างน้อยก็ต้องตั้งด่านมีป้ายอะไรให้เห็นชัดเจน
คุณเคยเห็นในต่างประเทศไหม ในหนังก็ได้ เวลาเขาแสดงตัวเป็นตำรวจอะ เออ อะ เออเออ อ๋
อ๋อโชว์ โชว์ไวมากด้วยนะ นี่แจกใบแดงว่ะฮะ
โอ้โห อันนี้ก็ไวไป
คุณตำรวจจริงเขาก็ เขาจะมีตราสัญลักษณ์ไง
เวลาเขาจะโชว์ให้กับใครได้ดูนะ เออนะ ใจเย็นนะ
แต่เป็นตำรวจทางหลวงครับเขาไปเจอรถกระบะคันหนึ่ง
น่าสงสัยนะฮะคือเขาไม่ติดป้ายทะเบียนสองโหลดเตี้ย

ครับโอ้ โห ใช่ครับ หนียังไงก็ ไม่พ้นหรอกใช่ไหมครับคุณจูด้ง
และนี่ก็เป็นวินาทีที่รถกระบะอีซูซูสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้านะครับ
ติดเฉพาะด้านหลังเนี่ยพยายามจะขับหนีตำรวจทางหลวงครับ
ไปตามถนนสายเอเชียระหว่างทางเกือบจะเฉียวชนรถของชาวบ้านด้วยนะครับ
นี่ฮะขับเร็วมากเห็นไหมโอ้โหนะฮะแต่สุดท้ายครับคุณผู้ชมไปได้แค่ห้ากิโลเมตรถูกตำรวจสกัดจับ
ได้ที่บริเวณถนนสายเอเชีย กิโลเมตรที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด นะฮะตำบลท่าต่ออำเภอมหาราชจังหวัดนคร
ยุธยาครับ ทำไมบอกนะว่าทำอะไรผิดมานี่จริงๆถ้าผมตามอ่านนี่ผมอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะใน
ความที่ตัวหนังสือมันเล็กอะนะผมก็จะอ่านเป็นรถขนต่างดาว
คุณดูเอเลียนเยอะไปนิดหนึ่ง เออ ต่างดาว นี่

แรงงานต่างด้าวครับเป็น ชาวเมียนมา อืม

ขนมายังไง รถกระบะขนมาสิบสี่คน ยัง นั่นน่ะดิ
เมื่อกี้เราเห็นไม่เหมือนจะมีคนโผล่ออกมา เนาะ คือ
เขาอัดทุกคนไปไว้อยู่ในรถ

และนายสัญญาแสงสว่างคนขับรถกระบะ

เขาได้รับการประสานงานจากชายไทยคนหนึ่งชื่อเช้ง
ให้ไปรับแรงงานสิบสี่คนเนี่ยฮะที่ริมถนนพื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ
เพื่อไปส่งที่ปลายทางกรุงเทพมหานคร
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สองหมื่นแปดพัน บาทเยอะอยู่นะเนี่ย เท่าไหร่ครับ
แล้วเขาบอกเขาทำมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งครับตำรวจนี่ฮะ
โอ้โหแล้วตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาว่ารู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักร
โดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกลุ่ม

คือคุณดูสิครับสิบสี่คนอยู่ในนี้ ใช่
คือนั่งกันห้าคนก็อึดอัดแล้วนะคะ
แต่บางครั้งบางคราพวกนี้มันจะมีการดัดแปลงรถครับ
อย่างรถกระบะที่เห็นเนี่ยบางทีเขามีซ่อนไว้ข้างล่างนะที่ให้คนไปนอน

เพื่อตบตาคุณตำรวจเออ
แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ ใช่ครับ
มาดูคลิปนี้กันหน่อยเขาว่ากันว่าหล่อนมากกับบริเวณทางโค้งโค้งหนึ่ง
โอ้โหพอโค้งไปแล้วแล้วก็บอกเลยต้องรีบรีบเร่งเครื่องหนีเลยครับ
ถ้าให้อ่านแบบเสียงนักภาคบอลอย่างน้าหังซึ่งเป็นนักภาคขวัญใจผมแล้วก็นิดนึง
ปะโถ เนี่ยฮะเห็นแวบแรกกับผีแน่

โอ้โหแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับผ่านไปเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วทำไงอะ รีบบึ่งสิคะ
รออะไร ครับ
เอาอย่างนี้ละกันเห็นตอนกลางคืนน่ากลัวใช่ไหม
ใช่ทีมข่าวของเราต้องการจะรู้ความจริงว่าเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นลงพื้นที่ตอนกลางวันจ้า

ถูกต้องแล้วไปดูซิว่าไอ้โค้งโย้ยนั่นน่ะ

ตอนกลางวันมันใช่ไหม มันใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า เออ
คุณผู้ชมฮะพอเราลงพื้นที่ไปถึงนะครับ
เราก็จะได้เห็นว่าไอ้ตรงพื้นที่โค้งนั้นน่ะ
มันก็เป็นโค้งที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่เหมือนกัน
เป็นโค้งอันตรายแล้วยิ่งตอนกลางคืนมันจะมืดหน่อยเนาะ

ไม่ใช่แค่มีขาด้วยนะมีแขนมีตัวด้วยนะคุณชนะ

ใครเอามาไว้ตรงนี้
เนี่ยครับก็เลยไปถามเจ้าของไง

ถามหน่อยสิครับทำไมถึงเอาหุ่นมาวางห้อยไว้แบบนี้

ทางเจ้าของเขาบอกว่านี่คุณนักข่าวผมทำไปเนี่ยหวังดีนะครับ
อ้าวก็ตรงนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แล้วยังไงเป็นการวางหุ่นเอาไว้เพื่อเตือนสติ
เขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้พูดนะ
เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีตัวเดียวยังมีหลายตัวอยู่ข้างบน

ส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นผมนะคุณจูด้งคุณชิสา

ถ้าขับผ่านไปผมไม่มีสติหรอกครับ

เหงื่อ ใช่ไหม เหงื่อ

ประเทศไทยเมืองไทยเราจะให้หุ่นพวกนี้มาให้สติคนขับรถจริง

ถ้าถามผมไอ้คุณเจ้าของบ้านอย่าโกรธผมนะ
ถ้าถามผมนะถ้าอยากจะให้คนที่เขาขับรถแล้วก็ใช้ถนนแถวนี้
มีสติแล้วก็หาป้ายสิครับ
หาป้ายที่มันเป็นป้ายจราจรที่มันถูกต้องตามกฎหมาย
คุณไปติดต่อกับหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องที่เขารับผิดชอบกับพื้นที่ถนนตรงนี้
ให้นำป้ายมาติดที่เป็นป้ายเฝ้าระวัง
หรือถ้าให้ติดที่แบบว่า

ป้ายสะท้อนแสงก็ดีแต่ถ้าเป็นไปได้ไอ้ลูกละนาด
เอามาวางเอาไว้ลูกละนาดไอ้ตรงนี้มันจะทำให้คนรู้สึกว่าเออมันต้องขับช้าลงกว่าเดิม

ถูกต้องแต่ถ้าเอาอันนี้มาวางไว้

ไร้สติเลยครับผมจะบอกให้
คือสติสตังค์ไปหมดแล้วหลอนไปหมดแล้ว

แต่อย่างน้อยก็สบายใจหนึ่งว่าไม่ใช่ผี
แต่เห็นอย่างนี้ก็ต้องหาวิธีแก้ไขดีกว่านะคะ
ทะเลาะกันกลางถนนเลยนะตอนแรกก็นึกว่า
จะสงบศึกกันได้ สุดท้ายจบไม่สวยค่ะ ครับ
กันกลางถนนจนต้องมีคนมาช่วยสงบศึกค่ะ

นะคะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่นี่แหละ แล้วที่สำคัญมีกองเชียร์ด้วยอะ ยิ่งไปกัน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
เขาถ่ายเอาไว้ก็คือคุณรุ๊ดค่ะ
คุณรุษถ่ายไว้ไม่พอได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยบอกว่า
เขาเห็นพี่ผู้ชายสองคนนี้ สักอายุสักสี่ สิบห้าสิบปี ก็น่าจะประมาณผมอยู่ตรงนั้นเกือบ
ขี่ มอเตอร์ไซค์ กันมา สัก พักหนึ่งจอดรถลงมาคุยกัน กือบห้านาทีก็ก็ก็แยก เขาออกแล้วคราวนี้ผมก็เดินไปเขาก็
แต่การคุยกันของเขาไม่ได้คุยดีดีอะ

คงจะไม่ได้คุยกันแบบเป็นยังไงครับ

เราก็สบายดีงั้นเรามาต่อยกันข้างถนนไหมครับ

แล้วเขาคุยกันแบบไหนเอาลองฟังคนรถเล่าให้ฟังดูค่ะ

เห็นมอไซค์เขาขี่ไล่กันมา

ไม่ใส่เสื้อวินแล้วเขาก็ถอดเสื้อวิน

มามามาเลยแล้วเขาก็ตามภาพเลยครับ

แล้วเขาก็ใส่กันเลยตาม

ป้าขายของเขานั้นแถวนั้นเขาบอกว่า

เอ้าก็ทำเต็มที่แล้วอะเนาะ

เออมีกองเชียร์อย่างที่บอกไป

นักข่าวก็เลยไปถามคุณป้านะคะ
คุณป้าคุณลุงที่เป็นช่างซ่อมรองเท้า

เขาสนิทกันเขาเป็นวินที่

เออไม่รู้ทะเลาะปัญหาอะไรกันยังไงนะ

ก็แยกย้ายกันไปนะคะยังไงก็ตามนะ
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรผิดใจกัน
แต่ว่ามาทะเลาะกันกลางที่สาธารณะ
แบบนี้ก็ต้องโดนข้อกฎหมายอะใช่

ที่การงานด้วย ใช่นะครับ
ใครเคยไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว

ไปสวนสัตว์ก็ต้องเจอลิงนะ
ใช่แต่เป็นลิงที่แบบอยู่ตามถนน
นะครับเพราะลิงที่ผาหมออีแดงเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าดุแล้วก็ไปขโมยกระเป๋านักท่องเที่ยวขโมยไม่พอครับ
จับกระเป๋าโยนลงไปลงหน้าผาครับจนลำบากให้เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกู้แบบนี้ครับ
ตอนนี้เราลงมาช่วยนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องแจ้งท่านนิดหนึ่งว่าเราไม่ได้ ขโมยตังใครนะครับ
คือตังนักท่องเที่ยวที่ถูกลิงเขาแย่งชิงลงมานะครับ จะเห็นได้เยอะมากนะครับนี่อันนี้แบงค์พัน
อันนี้ผมจะเก็บไปคืนเจ้าของเขานะครับ โอ้โห ลิงเอ้ย เห็นไหม แล้วโยนแบบเนี้ยเนาะ
โอ้ลิงโปรยตังค์เหรอ โปรยทานแล้วโยนมาแบบโอ้โหกู้ยากด้วยนะ
คืออันนี้เป็น คลิป นะฮะที่เจ้าหน้าที่อุทยาน แห่ง ชาติเขาพระวิหารครับจะเห็นว่าเยอะมากนะครับอันนี้แบงค์ พัน
เขาถ่ายไว้ขณะที่ลงไปเก็บเงินของนักท่องเที่ยวนะฮะที่ถูกลิงเนี่ย
แย่งไปแย่งไม่พอโยนลงด้านหน้าผาผามอยแดงด้วยนะครับ ที่ อุทยาน โอ้โห โยนลงผา
ใช่ครับโยนลงไปแบบนี้ที่อำเภอกันทรลักษณ์ คุณดูสิมันสูงอย่างเงี้ย
สูงนะเออไม่ได้เก็บกันง่ายนะครับก่อนหน้านี้ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เชือกโรยตัวลงมาด้วยความสูง
ชันกว่าหนึ่งร้อยเมตรฮะเนี่ยเพื่อค้นหากระเป๋าเนาะ
เห็นไหมผูกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลิงเนี่ยก็แย่งกระเป๋าจากนักท่องเที่ยว ค่ะ
เพราะว่าคิดว่ากระเป๋านั้นเป็นอาหารเนาะ เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมอ๋อ
ขณะที่เจ้าหน้าที่โรยตัวลงมาเนี่ยเขาก็มีการถ่ายทอดสดด้วยนะ
ผ่านโซเชียลเพื่อเช็คว่าเออปลอดภัยไหมแล้วก็กันการแบบทุจริตหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้
ให้ดูว่าเออสบายใจนะว่าเราไม่ได้มีการแบบขโมยไป
ผมเข้าใจแล้วว่านักท่องเที่ยวทำไมต้องลำบากให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปเอากระเป๋านั้นขึ้นมา
เพราะในนั้นมีเงินเยอะคุณจูด้งดูนะเป็นปึกเลยนะคุณจูด้ง
ใช่ครับเยอะขนาดที่ว่าเท่าไหร่รู้ไหมฮะ เท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าหมื่นบาทครับ ใช่ ห้าหมื่น คุณคิดดูแล้วกันลิงอะ
โยนเงินห้าหมื่นถ้าคุณลงผาไปคุณจะทำยังไงอะ นี่เป็นผมก็เก็บนะฮะ
เป็นผมผมโดดตามลงไปแล้ว ไปเอาเลยค่ะ ใจเด็ดมาก
ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาก็ขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวเลยว่า

เขาก็จะนึกว่าเวลาวันใดที่มันไม่มีอาหาร
เขาก็จะเกลี้ยวกาดแล้วก็ทำร้ายนักท่องเที่ยวได้นะ
เอาจริงเจ้าหน้าที่เขาบอกเรื่องนี้แทบจะทุกที่
แล้วเวลาผมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างตามธรรมชาติ
ก็จะมีป้ายบอกแหละว่าห้ามให้อาหารลิง

แล้วทำตามบ้างไหมล่ะผมถามคำเดียว
เศษอะไรบ้าง ถุงขนมก๊อบแก๊บบ้างแต่บางทีเราไม่ให้มันก็แย่งเรากินนะ
ก็ต้องฝากคนในพื้นที่จริงต้องเป็นหูเป็นตา
และอย่าได้ทำนำคือทำ
นำคืออะไรนำนักท่องเที่ยว ใช่ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็นึกว่าทำได้ก็ทำตามกันไป
ได้เวลาจะพาคุณผู้ชมไปกินกุยช่ายทอดกรอบบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดสุด

มันดูแบบอัพเลเวลดีนะ
น่ารับประทานมากร้านนี้นะคะคือร้านกุยช่ายปิ่นโตค่ะอยู่ที่ตลาดต้นศักดิ์จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เด็ดของทางร้านคือกุ้ยช่ายที่ใส่หมาล่า

ไส้เผือกกุยช่ายแล้วก็หัวชัยเท้า
ชอบมากเลยน่าจะเป็นผงหมาล่านะ
ใช่ค่ะคลุกผสมเข้าไปก็จะได้รสชาติเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยฟินสุด
นี่น้ำฟัก น้ำฟัก เอาจริงๆ นี่

ใช่ไหมคะเคยทานไหมมันจะหวานหอม
ไม่เคยเห็นแบบนี้ น้ำฟักอันนี้เรื่องจริง

พอบอกว่าน้ำฟักปุ๊บจูด้งยิ้มเลย
ยิ้มตาลอยเลยอยากกินใช่ไหม เขาอยากกิน
คุณอยากลองใช่ไหม เออ อยากลองครับ

ส่วนใหญ่เขาจะกินคู่กับอาหารที่เป็นแบบรสชาติหมาล่า

ดูเขากินรีวิวให้เราดู เอออยากไปพิสูจน์ความอร่อยนะจ๊ะตามไปได้เลย อยากกิน
ตามไปได้เลยของ TikTok คุณเมทาโกอ่าหรือว่าเข้าไปใน Facebook นี้นะคะ กุยช่ายปิ่นโตนะคะ อยู่ที่นนทบุรีนี่เอง น่าจะกรอบดีนะคะ ครับ อืม ครับ

ปกติเนี่ยเวลาไปคอนเสิร์ตแบบบ้านเนี่ย
โอ้ไปคอนเสิร์ตพกปิ่นโตไป

ก็ถามว่าพกอะไรไปผมพกปิ่นโต

สิ่งที่พกแปลกมากจะแปลกขนาดไหน

เฮ้ย

โอ้เขาพกเป็ดมาทำไมก็ไม่รู้
นี่เป็ดตัวเป็นร้องกล้าไปนะ
ใช่ครับดีนะไม่ใช่เป็นเป็ดแดงอะนะฮะ

โอ้เป็ดแดงลิเวอร์พูลอุ้ยตายแล้ว

ถ้าถ้าอย่างนั้นคุณเคลียร์กับแฟนคลับลิเวอร์พูลเขาเองนะ

ตกลงเป็นเป็ดขาวไม่ใช่เป็ดแดง

คงจะแบบว่า feel แบบไม่มีเพื่อนไง

มีเป็ดเป็นเพื่อน ใช่มีกบเป็นเพื่อน
เป็นหมา มีเป็ดเป็นเพื่อน

ขากลับจะได้ไม่หลงทาง เออ

เวลาที่เรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเกิดเหตุการณ์แบบนี้

อ้าว เนี่ยฮะโอ้โห

เพื่อนล้มไปแล้วทำไง โอ้

นั่งตรงนั้นก่อนเธอเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวถ่ายให้ ช่วยฉันก่อนฉัน

เพื่อนแบบนี้เราจะได้คบกันไหมคะ

มา นี่นะครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเลย
เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปสะบัดกันที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิจิตรนี่
บอกเลยว่าผมจะพาไปหาตัวเบิ่มแบบนี้คืออะไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้ตามที่สัญญาผมจะพาไปที่พิจิตร
แต่ถ้านึกถึงพิจิตรพวกคุณนึกถึงอะไรครับ
โอ้โหถ้าพิจิตรแล้วก็ต้องไอ้เข้ล่ะ
ชาละวัน อ่า

ใช่ค่ะนี่ไงดิฉันทำท่าอยู่ก็เห็นเป็นช้างเหรอคะ
Baby Shark เนี่ย คุณก็
แหมดิฉันก็บอกใบ้แล้วอะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูจระเข้ที่ตัวใหญ่มหึมา
จะใหญ่ขนาดไหนติดตามในช่วง สะบัดทั่วไทย จระวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ใน
พาลา คุณผู้ชมครับ
ที่ร้องเพลงแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองครับ
ผมจะลงไปจับน้ำในป่าฮะจับปลาในน้ำ
ไม่ใช่ครับผมจะมาตามหาวัดวัดหนึ่ง
ที่ต้องบอกเลยว่ามีจระเข้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วย
ผมต้องไปตามหานะฮะต้องเดินแถวนี้แหละ
น่าจะมีคนให้ผมถามบ้างนะครับไปกันเลยครับ
ที่ผมบอกว่าจราเข้ตัวใหญ่เบอร์เรอเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับ
แถมอยู่ในวัดซะด้วยแน่
และเป็นจราเข้ตัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกต่างหาก
โอ้โห ต่อมเผือกผมเริ่มสะบัดเลยล่ะครับ
อยากจะตามหาให้เจอไวจัดมาให้คุณผู้ชมแล้วล่ะครับ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าวัดจระเข้อยู่แถวนี้ไม่เห็นจะมีเลย
โอ้โหอากาศร้อนจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ยินเสียงมอไซค์
เฮ้ยน้องน้องน้องโอ้โหจอดหน่อยครับจอดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตึงประจำพิจิตรพวกเราคะเนี่ย

เฮ้ยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยแถวเนี้ยมีจระเข้ตัวใหญ่อะน้อง

โอเคครับโอ้ยใจเย็นครับวัยรุ่นใจร้อนไปเลย
วู้ฮู้

โอ้มองซ้ายมองขวาเอ๊ะไหนล่ะ

โอ้โห โบสถ์จระเข้ใหญ่มากครับคุณผู้ชม

นี่แหละครับจราเข้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นโบสถ์ที่เจ้าอาวาสแห่งวัดศรีสัทธาราม

ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบาย
ให้กับสาธุชนได้เข้าไปกราบไหว้บูชานั่นเอง

ผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนาทีเจ้าอาวาสประจำวัดศรีสัทธารามแล้วครับ
นามัสการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นด้านหลังนี้คือจระเข้

เป็นบ่อจระเข้สร้างแทนโบสถ์หลังเก่ามาจาก
ที่โบสถ์หลังเก่ามันได้ผูกพังไปตามกาลเวลา
เป็นประจำท้องถิ่นของจังหวัดพิจิตรก็คือพระยาชาละวันเลย

สร้างจากก็ปีห้าหกห้าเจ็ดนะจ๊ะ
แล้วทำไมถึงใช้สีขาวในการทาสีจระเข้ฮะ
สีขาวมันเป็นสีที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ที่ให้ญาติโยมมากราบไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เข้ามาข้างในแล้วครับนี่
นี่คือท้องของจระเข้เดินเข้าไปเรื่อยๆเลย
ลักษณะเหมือนถ้ำเหมือนกันนะฮะ

อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเป็นรูปหัวใจ จระเข้ในท้องจระเข้เฮ้ย
เราจะยก เอาไว้แต่ทอง
เพื่อเป็นสิริมงคลแต่โยมมาเที่ยว
มากราบไหว้พระภายในวัด
แล้วก็จะโยมได้ได้เห็นหัวใจจระเข้พญาชัยวันตัวใหญ่ของวัดเรา
ใครที่มีความทุกข์ใจอยู่โอ้ยวันนี้เศร้าจังเลย
เข้ามาที่แห่งนี้ครับเราจะเจอกับหัวใจจระเข้

ทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยนะ
ให้เรานิ่งสงบเป็นหนึ่งอันเดียวกัน
เดินเข้ามาเรื่อยๆเฮ้ยนี่คือท้องของจระเข้

น่ากลัวหลวงพ่อครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่เป็นรูปจระเข้ที่วัดเก็บไว้นาน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามาถวายให้

ไม่ได้มีแค่โบจราเข้ที่ใหญ่ที่สุด
ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับ
แต่เขายังมีจราเข้ที่อยู่รอบวิหารที่เยอะที่สุดอีกด้วย
มองไปทางไหนก็มีแต่เค
โอ้โหนี่นะครับทางขึ้นยังเป็นจระเข้เลยนะครับ
นี่เอ้ยแต่ว่าเฮ้ยเห็นอะไรบางอย่างนี่ครับหลวงพ่อ
นี่เป็นอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ฮะ
กิจกรรมฝาผนังทางวัดก็เริ่มเป็นเป็นจราเข้
ปิดหูปิดตาปิดจมูกเป็นสุภาษิตไทย
ครับแต่เห็นบอกว่าจราเข้ตรงนี้เนี่ยบริเวณรอบโบสถ์เนี่ยครับหลวงพ่อ

โอ้โห สวยมากครับ
ทำไมที่นี่ถึงเลือกใช้แล้วก็วาดเป็นวรรณคดีไกลทองอะครับ

ก็เราให้สอดคล้องเมืองจังหวัดพิจิตรเรา
พระที่มีวาดจิตกรรมฝาผนังพญาชาวัน
นี่มีไก่ทองเป็นครบใช้จบเรื่องกันเลย
เรียกว่าวัดแห่งนี้เต็มไปด้วยจราเข้จริงครับ
ถือเป็นการนำอัตลักษณ์ของจังหวัดมาออกแบบได้อย่างลงตัว
นอกจากจะงดงามแล้วยังเต็มไปด้วยกุศโลบายมากมาย
ถือเป็นอีกหนึ่งวัดที่ควรค่าแก่การเดินทางมาเที่ยว
มากราบไหว้สักการะบูชาจริงเลยล่ะครับ
โอ้ยจระเข้ตีแหละเออเออเออเออ

เอาขายยังอยู่ครับขายยังอยู่ครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าที่มาเที่ยวที่วัดศรีสัทธารามแห่งนี้

ได้เห็นทั้งจอระเข้ตัวใหญ่
และจระเข้เยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญครับ
ใครที่อยากมาสามารถมาได้เลยครับ
ที่จังหวัดพิจิตรแห่งนี้วัดศรีสัทธารามอำเภอสามงามนะครับ
วันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทยต้องลาไปก่อนแล้ว

สุดยอดเลย ใหญ่จริงแฮะ ครับ

บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเผื่อมีนัดไปสังสรรค์ไปดื่มไปดริ้งกัน

อยากจะบอกว่าสายดื่มนี่คงจะผิดหวังเพราะว่าก่อนหน้านี้มีนโยบายมีมติว่า
เออเดี๋ยวจะให้ขยายเวลาการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
มาดูเรื่องของการประชุมกันหน่อยนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอลแห่งชาติเนี่ย
มีมติไม่เห็นชอบกับข้อเสนอของกลุ่มผู้ประกอบการที่เขาเคยยื่นขอเสนอสามเรื่องด้วยกัน
อย่างแรกก็คือว่าให้ขยายเวลาขายเครื่องดื่มไปจนถึงตีสอง
ข้อเสนอที่สองคือยกเลิกเวลาห้ามขายช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น
อ่าเผื่อบางคนจะซื้อช่วงเวลานี้ใช่ไหม
ส่วนข้อเสนอที่สามก็คือขยายเวลาให้สถานบันเทิงเนี่ยเปิดถึงตีสี่
ส่งข้อเสนอนี้ไปสามข้อปรากฏว่าทางคณะกรรมการไม่เห็นชอบนะคะ
อ้างผลการศึกษาที่ระบุว่าการขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยดื่มมากขึ้น
แล้วเดี๋ยวก็จะเกิดอาทยากรรมเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุนะคะ

ใช่แปลว่าก็เป็นเวลาเดิม

ก็ดีแล้วก็ดื่มแต่พอเหมาะแล้วกันอยากดื่มก็ไปดื่มที่บ้านนะคะ

กันตรงนี้ละกันปีใหม่นี้ก็ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนะคะ

สุดงงสุดอนละเวง
เจอกับรายเดอร์ที่จะมาส่งอาหาร
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้สั่ง

แล้วเรื่องราวนี้มันจะจบลงแบบไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้มาดูเรื่องวุ่นกันหน่อย

พี่รายเดอร์ครับเขาไปส่งอาหารที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่เจ้าของบ้านออกมาบอกว่าฉันไม่ได้สั่ง

บอกเลยว่าเรื่องนี้จบแบบซึ้งครับ

อะไร

ผู้หญิงคนนี้ออกมาบอกไม่ได้สั่ง
แต่รายเดอร์ยืนยันก็สั่ง

ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าหลานหรือเปล่า

ลูกเองนี่ลูกเอง

เออรู้กัน

เพราะว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพซะนาน
แล้วตอนกลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัด
ก็เลยแต่งชุดรายเดอร์ที่ตัวเองทำงานหลักนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นนะครับให้ดูภาพแบบนี้เอาไว้เนี่ย
เพราะช่วงปีใหม่ผมว่าหลายบ้านหลายคนตั้งใจกลับบ้าน

เชื่อว่าจะมีภาพน่ารักแบบนี้ออกมาอีกเยอะเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะได้ประมวลภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ได้ดูกัน

คราวนี้ปีใหม่ก็น่าจะเป็นเรื่องงามยำดีนะ

วันนี้ลาก็ด้วยคลิปน้องหมาผิงไฟช่วงหน้าหนาวครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง